ข่าวแรกข่าวแรก เป็นไงฮะ มากัน ที่ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เผือกกำลังร้อนเราก็ต้องรีบกิน
เดี๋ยวไม่อร่อยเดี๋ยวไม่อร่อย สำหรับเรื่องราวของขวัญนะคะแล้วก็ก๊อฟโอ้ยดราม่านี่ยังไม่จบค่ะ
ล่าสุดหนุ่มก๊อฟพิชยะออกมา
หลายคนบอกเลยว่าแหมนี่ก๊อฟมาได้จังหวะประดุดดั่งฮีโร่ควบม้าขาว
บอกว่าเหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเจ้าหญิงยังไงอย่างนั้น
ก็คือก๊อฟให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้คุณผู้ชม
เวลาที่ถึงเวลาแล้วนะที่ตัวละครตัวนี้จะต้องออกมา
เจ้าชายมาทีหลังเขาขี่ม้าขาวออกมาเคลียร์ทุกประเด็นดราม่า
ที่เจ้าตัวถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะว่าเป็นต้นเหตุ
ทำให้นางเอกสาวมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป
ไม่ว่าจะเป็นกรณีรับงานเองลงทุนทำธุรกิจลิปสติก
ติดคนรักจนไม่ยอมกลับบ้าน

ปลื้มที่ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกด้วยค่ะ

อีกทั้งยังไม่เคยคิดจะก้าวไก่เรื่องเงินของน้องขวัญด้วย
ซ้ำตั้งแต่กลับมาคบกันเนี่ยทั้งคู่ไม่เคยทำอะไรที่เสียหาย
ชักชวนกันทำแต่เรื่องดีค่ะ
ก่อนยืนยันด้วยนะคะว่าขวัญเนี่ยไม่ได้ท้อง
ตามที่มีคนปล่อยข่าวมาก่อนหน้านี้
แล้วก็ประกอบกับที่น้องขวัญให้สัมภาษณ์แบบอ้ำอึ้ง

ประมาณนั้นคนก็ตีความกันไปต่างนานานะฮะ
ก็เลยบอกด้วยว่าเขาเองเนี่ยไม่ใช่เจ้าชาย
แล้วก็ไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่เป็นคนที่รักจริงและก็จริงใจกับขวัญ
แม่ รามัน พี่เปิ้ล

แล้วก็จะขออยู่เคียงข้างในทุกสถานการณ์

เดี๋ยวไปฟังเจ้าชายกันหน่อยค่ะ

ก็พูดได้เต็มปากเลยว่าก๊อฟไม่ได้แตะต้องไม่ได้ยุ่ง
แล้วก็น้องเองเนี่ยก๊อฟให้เกียรติในการตัดสินใจน้องมากว่าน้องจะทำอะไรก็ตาม
ว่าการที่ก๊อฟกับขวัญคบกันก็หลังจากที่กลับมาคบกันนะครับ

ชวนทำแต่สิ่งดีให้กัน
อันนี้ให้ไปถามคนที่ปล่อยข่าวดีกว่าครับ
เพราะว่าก๊อฟก็ไม่ท้องครับจะบ้าเหรอพี่
ผมว่าตอนนั้นคือตอนนั้นน้องคงอาจจะแบบสัมภาษณ์แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ
มันหนักสำหรับน้องมากแล้วก็ยังดีที่พี่เขามีพี่เขาเตือนสติไว้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าผมก็คิดว่าผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รักน้องและจริงใจกับน้อง
แล้วก็จะอยู่ข้างน้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะแย่หรือจะยิ้มหรือจะมีความสุข

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะยิ้มจะมีความสุขแล้วก็จะอยู่ข้างๆ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชไม่เพียงหัวใจได้ไหมล่ะ เอาร้องเลยก็ได้นะเพลง แต่ว่าก๊อฟเนี่ยยืนยันแล้วว่าเขา

ใจกับน้องขวัญนั่นเองเนี่ยค่ะ ครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ปลามันหรอกพี่เปิ้ล เดี๋ยวเธอฉันหันไปหาพี่เปิ้ลสองรอบแล้วคุณผู้ชมพี่เปิ้ลทำหน้า เหมือนมีอะไรจะพูดพี่ ดูดูดูสายตา
เห็นใจนะฮะเห็นใจทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งคุณแม่ คืออะไรมันตรงตัว

คุณผู้ชมเดี๋ยวคนนะไปขุดข่าวเก่าของเปิ้ลนาคอน
มาอีกชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย
ไม่ใช่คนอื่นขุดเธอกำลังขุด